สุขสรรค์ของครอบครัวหมอโอ๊คกับคุณโอปอลกันหน่อย
นี่เขาควงคู่กันไปเที่ยวทะเลเมาดิฟต์ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ
แต่ไปกับแก๊งเพื่อนมีทั้งยายปอมแปมมีทั้งเต้ยจรินพร
รวมไปถึงพี่อ้อมสุนิสาก็ไปนะคะ
ซึ่งฮือฮาสุดก็น่าจะเป็นพี่อ้อมนี่แหละ
ที่อวดหุ่นแซ่บด้วยทูพีชทำเอาแฟนๆที่เห็นเนี่ยโอ้โหตะลึงไปตามๆกันเลยนะคะ
งานนี้พี่โอปอลจะเมาว่ายังไงไปฟังกันเลยจ้า
พี่อ้อมเป็นคนหุ่นดีและดูแลตัวเองดีมาก
ดังนั้นเราก็จะแบบไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่
แต่เราก็ไม่คิดว่านางจะดำรงชีวิตบนเกาะได้ทูพีชตลอดเวลาเนอะ
มันจะเป็นเรื่องปกติของเขาทางเราเนี่ยต้องปรับจูน

คุณอ้อมเนี่ยเขาไปเลือกบิกินี่นี่ด้วยตัวเองนะจ๊ะไม่ได้มีใครบังคับ
นอกจากนี้ค่ะคุณโอปอลเองก็ได้ยังอัปเดต
ถึงคดีที่ถูกนำรูปเอาไปแอบอ้างขายสินค้า
ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
แต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะดูแลอย่างดี
ก่อนจะบอกว่าไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายแน่นอนจ้ะ
มันยังมีอยู่ปอศรัทธามากเลยมันยังมีคนดีเอ็มมาทุกวัน
คดีแบบนี้เยอะมากก็เข้าใจท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าเราคงไปต่อคิวดำเนินคดี
ไม่ยอมความไม่ขอโทษไม่ต้องมาขอโทษ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดปอดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด เท่าที่กฎหมายจะพาเราไปถึงนะคะ อืมยืนยันนะคะว่าจะเอาเรื่องจนถึงที่สุด
เพราะทุกวันนี้ก็ยังมีคน direct message มาถามเรื่องของการนำรูปไปใช้ในการแอบอ้างนี้อยู่เลยนะคะคุณผู้ชม เรื่องนี้เนี่ยการจะนำรูปอะไรเอาไปใช้เนี่ยมันผิดกฎหมายนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ